คุณผู้ชมมีใครตามประเด็นข่าวเรื่องครูบาท่านหนึ่งที่ขอนแก่นไหมคะ?
เรื่องนี้ใหญ่โตมากนะคะเพราะว่ามีโยมหรือคาราวาสเนาะเขาออกมาแฉบอกว่าเป็นครูบาท่านหนึ่ง
หลายคนรู้จักชื่อกันดีในย่านขอนแก่นนี่แหละแฉสามประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือ
ส่งภาพโป๊เปลือยของตัวเองคืออวัยวะเพศอะไปให้ผู้ชายส่งแบบนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะส่งไปในแชทให้กับผู้ชาย
ประเด็นที่สองคือพระหรือครูบารูปนี้มีแฟนเป็นผู้ชายหลายคน
ประเด็นที่สามคือมีประเด็นเรื่องเงินที่เหมือนเรียรายเงินจะไปทำมุงหลังคาแต่สุดท้ายแล้วเงินชิ้นนั้นเงินที่เรียเรียรายมาเนี่ยไม่ได้เอาไปใช้ทำมุงหลังคาแล้วไม่รู้ว่าเอาไปไหน
กล่าวหาสามเรื่องนี้นะคะโดยคนที่เขาออกมาเปิดเผยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยเป็นโยมอุปถาคครูบาท่านนี้ อืม
เหตุการณ์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเราก็เลยส่งคุณแซคณัฐวินลงพื้นที่ไปไปเจอกับคนที่เขาเปิดเผยเรื่องราวนี้แหละเขาบอกว่าเขาไปโยมอุปถากครูบาคนนี้จนกระทั่งวันหนึ่งมีผู้ชายย้ำว่าผู้ชายนะ ทักมาหาเขาบอกฝากข้อความถึงครูบาคนนี้หน่อยได้ไหมว่าช่วยปลดบล็อกแชทเขาหน่อย อ่า
ตอนแรกก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นใคร เขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกครูบา แต่ครูบาก็ไม่ยอมปลดแชทให้ ผู้ชายคนนี้เลยโมโห แล้วก็มาบอกกับ คนต้นเรื่องเนี่ยว่า ผมเป็นแฟนครูบาคบกันมาสองปีแล้ว แล้วก็ส่งหลักฐานเป็นแชทมาให้ เป็นแชทพูดคุยเป็นภาพครูบาส่งอวัยวะเพศตัวเองไปให้หลายภาพ มีข้อความทำนองว่าคิดถึงอยากจะจุดจุดจุด

กินให้กับเขา แล้วทางโยอุปถากรายเนี้ยที่ได้รับเรื่องมา เขาบอกเขาเคยไปถามครูบาแล้วครูบายอมรับว่าเป็นเรื่องจริง บอกเขาว่าครูขอโอกาสได้ไหมเดี๋ยวจะเข้าปฏิบัติธรรมในถ้ำหนึ่งเดือน แล้วครูบาก็ส่งข้อความไปบอกโยอุปถากรายนี้ว่าเรื่องผู้ชายคนนั้นน่ะสบายใจได้ไม่มีอะไรแล้วที่มันกวนก็มีแต่อืม เรื่องเดิมๆนี่แหละ ทีนี้ระหว่างที่ครูบาปฏิบัติธรรมในถ้ำโยอุปถากรายนี้ก็เลยแนะนำครูบาบอกว่าท่านปิด เฟซบุ๊ก ที่ติดต่อ

แต่ครูบาไม่ได้เอาเงินจำนวนนี้ไปทำหลังคาเนี่ยครูบาเอาไปไหนแล้วเงิน อยู่ไหนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยมาตรวจสอบครูบาท่านนี้ในฐานะพระและตรวจสอบเส้นทางการเงินของครูบาด้วยอืม
เขาขอดูนี่ครับการขอ
หมดกับคิว เพราะ อืม

จะทักมาขอโทษมายอมรับ แล้วท่านได้บอกไหมว่าส่งทำไมทั้งที่เป็นตัวเอง
แบบชู้สาวไปนอนไปอะไรกันอย่างเงี้ย

รับอยู่แล้วเรื่องอย่างนี้แต่เจนบอกครับ

ผู้ชายคนที่หนึ่งขออนุญาตได้เป็นผู้ชายคนที่หนึ่งแล้วกันนะพี่อุ๋ยนะ ผู้ชายคนที่หนึ่งทักแชท ครับ
คุยกับครูบา ยี่สิบห้า สิงหาคมปีที่แล้ว บอกว่า

ให้ครูบาดูแต่ครูบาไม่ตอบแล้วผู้ชายคนนี้ก็ส่งมาอีกบอกขอเงินหน่อย
จะไปเอารถไม่มีเงินแล้วก็ส่งหน้าบัญชีมาบอกว่ามีเงินแค่เจ็ดบาท
คุณแซคแชทไปถามผู้ชายคนนี้เลยนะบอกว่าคุณกับครูบาเป็นอะไรกันอะ
ถามตรงเลยเขาบอกว่าผมมารู้จักครูบาเพราะแม่พาไปทำบุญ
แล้วส่งรูปอวัยวะเพศมาให้ครูบาทำไมส่งรูปอวัยวะเพศตัวเองให้พระทำไม
ก็ผมอยากขอเงินจากครูบาผมมายืมเงินครูบาครั้งละสองหมื่นสามหมื่น
แต่พอเวลาผมมีผมก็ใช้คืนนะ นี่แชทที่หนึ่งผู้ชายคนที่หนึ่งนะคะ
ครับไปดูแชทที่สองค่ะผู้ชายคนที่สองคุยกับครูบา
เขาบอกผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนเหมือนลักษณะจัดหาเด็ก เหมือนครูบาเนี่ยก็พูดกับชายคนนี้ว่า
รำคาญคนมานอนเฝ้าหน้าห้องน้ำมันชอบฉัน ผู้ชายคนนี้ก็ถามครูบาว่า
ใช่นายคนนี้ไหม แล้วครูบาก็ตอบว่าใช่
ผู้ชายคนที่สองก็บอกว่าระวังนะ
ถ้าเกิดโยอุปถาคนนั้นรู้เรื่องอะเดี๋ยวมันจะแย่นะ
อะ ยังไม่จบค่ะไปแชทที่สาม
คุยถึงผู้ชายที่ครูบาชอบแต่ผู้ชายคนที่สองเนี่ย
บอกว่าเกลียดมันมันมาทำให้ครูบาเสียใจเสียเงินไปตั้งเยอะ
ครูบาก็พิมพ์ตอบกลับไปว่าคุยกันมาตั้งนาน
สุดท้ายแพ้ชะนี เฮ้อ เหนื่อย

เอ้ายังไม่หมดนะคะไปแชทที่สี่ค่ะ
ครูบาคุยกับเด็กผู้ชายในลักษณะหึงหวง
ในลักษณะที่ว่าเหมือนผู้ชายคนนี้เอาผู้หญิงอื่นไปเที่ยว
ครูบาก็พิมพ์ไปว่า
รู้นะมึงไปกันสองคนแน่จริงก็ลงรูปคู่กันเลยสิ

อะ คุณแซคบอกโอ้หัวจะปวดเหมือนกันนะ
พออ่านแชทแบบนี้นี่นี่พระสงฆ์ใช่ไหมพระสงฆ์จริงเนาะ
ไปที่พักสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่ขอนแก่นเลยนะคะ

ถามจากครูบานี่เลยแหละเพราะต้องฟังความหลายด้านหน่อยเนาะ
ครูบาไม่อยู่ค่ะติดกิจนิมนต์อยู่ต่างจังหวัดกุฏิก็ปิดเงียบ

เขาบอกว่าเออช่วยฟังความสองด้านหน่อยนะ
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมันมีทั้งที่มาแล้วก็มีที่ไป
เอางี้เอาเริ่มจากไอ้คนที่มาบอกว่าเป็นแฟนเป็นผู้ชายของครูบา
เป็นคนที่ครูบาชอบหรืออะไรใดก็ตามเนี่ย
แสดงตัวออกมาเลยได้ไหมเอาหลักฐานมายืนยันเลย
ว่าครูบาคนเดียวกันไหมที่พูดถึงเนี่ย
แล้วคุณเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่าเอาหลักฐานมายันเลย
เพราะเขาในฐานะพี่ชายเคยถามครูบาแล้วครูบาปฏิเสธว่าไม่จริง
ส่วนประเด็นโยมอุปถาคที่เป็นคนต้นเรื่องออกมาแฉเรื่องราว
เขาบอกว่าโยอุปถากรายเนี้ยกับแฟนสาวเนี่ยเข้ามาที่พำนักสงฆ์เพราะว่าศรัทธา
แล้วก็มาเช่ารีสอร์ทเสนอจะสร้างพระถวายครูบาสององค์องค์ละหนึ่งล้าน
แต่เท่าที่พี่ดูพี่ว่าไม่ถึงหรอก หลังจากนั้นไม่พอนะ
ส่วนประเด็นที่เขาบอกว่าเขาลงทุนให้วัดสร้างเครื่องรางของขลังใช่ไหม
แล้วแบ่งกำไรให้วัดใช่ไหมพี่ขอบอกเลยว่าไม่จริง
เขาน่ะเปิดเพจขึ้นมาเองแล้วก็ไลฟ์ขายเงินโอนเข้าบัญชีเขาโดยตรง
กำไรไม่ได้แตะมาถึงวัดเลย
วัดเนี่ยนะเขามีรายรับรายจ่ายจดอยู่ในสมุด
ใครอยากตรวจสอบมาตรวจสอบได้เลย
แล้วที่บอกว่าวัดเอาแต่เงินโยอุปถาคคนนี้ก็ไม่จริง
สลิปโอนเงินให้เขาก็มีเนี่ยแล้วเขาเอาสลิปให้เนติชาวดูด้วย
ยอดเจ็ดแสนบาทโอนเงินให้กับโยอุปถากรายนั้น
อะอีกหนึ่งประเด็นที่มีปัญหากันคือเรื่องท้าเวสุวรรณ
เพราะว่าทางครูบาเนี่ยสั่งโยอุปถากรายนี้ไปห้าสิบรัง
ได้ของจริงมาแค่สามสิบอีกยี่สิบหายไปไหนอะ
พอถามก็ไม่พอใจ มีประเด็นเรื่องพระปิดตาอีก
โยมอุปถากรายนี้ก็จัดทำขึ้นเองโดยไม่บอกไม่กล่าว
ถึงแม้ว่าคุณจะสร้างให้วัดถวายเงินแต่คุณทำอะไรไม่บอกกล่าววัดเลย
มันก็ไม่ควรหรือเปล่าแล้วเรื่องที่บอกว่ามีโยมโอนเงินมาให้มุงหลังคาล้านหนึ่งใช่ไหม
ครับแล้วครูบาไม่เอาเงินไปทำอะเอาเงินไปโอนให้เด็กผู้ชายเนี่ย
พี่ชายครูบาบอกเงินไม่ได้หายไปไหนเอาไปถมที่
อยากรู้หลักฐานอยากดูหลักฐานมาดูมี
ล่าสุดคือเรื่องการสร้างท้าเวสุวรรณมีการติดป้าย
เชิญร่วมทำบุญสร้างทาเวสุวรรณสองตน
ซึ่งเลขบัญชีมันก็ควรจะเป็นของวัดหรือเปล่า
อันนี้ใช้เลขบัญชีส่วนตัวโยมอุปถากอะ
แล้วท้าเวสุวรรณที่บอกจะสร้างอะนี่ยังค้างเติ่งอยู่เลย
ยังไม่ได้ทำเลยคลุมผ้าเอาไว้อยู่เนี่ย
ไหนอะที่บอกคุณจะสร้างอะ ทีนี้นี่คุมภาพแบบนี้
ทีนี้พอมีข่าวโจมตีครูบาเนี่ยแน่นอนว่า
ญาติโยมที่เคารพนับถือเขามาที่วัดเลย
ไม่ได้มาตีแต่มาให้กำลังใจครูบา
แล้วก็บอกคุณเนติชาวบอกเอ้ยบอกกับแซคนะ

ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนที่ใส่ร้ายครูบาต้องการอะไร
ครูบาเนี่ยมีแต่ให้ช่วยเหลือคนอื่น
แล้วถ้าครูบาผิดจริงถึงขั้นต้องศึก
ก็จะนับถือครูบาเหมือนเดิม

มีการขายหรืออะไรอย่างนี้เราไม่สามารถที่เข้าไปตรวจสอบของเขาได้
เราก็ว่าเออมันมันไม่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับเราเห็นสิ่งที่มัน
ไม่ชอบมาพากล นะครับเราก็เลย ดีลิทเขาออกจากการเป็นแอดมินเพจนะครับ
เพื่อที่จะป้องกันว่าไม่ให้มันอะไรที่มันเกินเลยไปมากกว่านั้น
ใช่เขาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาไม่พอใจอะครับ อะทีนี้พอตกเป็นประเด็นร้อนแรงขนาดนี้เนี่ยนะคะ
โอ้โหหลายคนก็มองแบบมันเรื่องใหญ่จริงๆโยอุปถากของครูบาเนี่ย
เขาบอกเป็นวัยรุ่นหนุ่มหน้าตาดีก็มีคนเอาไปวิจารณ์เหมือนกันว่าครูบาเลือกแต่เด็กหนุ่มๆหล่อๆมารายล้อมหรือเปล่า
วัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะก็บอกว่าเขาเนี่ยมาเป็นโยอุปถากเพราะว่าหลานชายแท้ๆของครูบาเป็นเพื่อนกับเขา
ก็เลยชวนกันมาคอยขับรถให้เวลาไปกิจนิมนต์
ถามว่าตกใจไหมที่เห็นข่าวเขาบอกตกใจเรื่องส่วนตัวของครูบาไม่มีใครอยากยุ่ง
ไม่มีใครอยากล่วงเกินก็ไม่รู้จริงด้วยนะว่าไอ้ภาพที่ถูกแฉออกมา
มันใช่ของครูบาจริงหรือเปล่าเพราะมันก็เห็นแค่ท่อนล่างที่เปลือยเปล่า
กับท่อนบนที่เป็นผ้าสีเหลืองเหมือนจีวรพระแต่มันไม่ได้เห็นหน้าไง
ถามว่ามีไหมมันก็มากราบไหว้ปกติแต่ว่าจะไม่มีที่ว่าเข้ามาหรือว่าใกล้ชิดเกินไปเพราะพวกผมลูกศิษย์

ครูบาบอกว่ารับทราบประเด็นร้อนนี้แล้วและปล่อยให้ทนายความดำเนินการนะคะ
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คสองวันที่แล้วด้วยเป็นรูปคู่กับแม่น้ำ
เขียนบอกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดยิ้มไว้ไม่ทุกข์สนุกดี
อนุโมทนาบุญกับแม่น้ำหนึ่งอ๋อถ่ายรูปคู่กับแม่น้ำหนึ่ง
คือแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเธอเป็นลูกศิษย์ของครูบารูปนี้ ค่ะ
พอเธอทราบข่าวของครูบาเธอก็เลยออกมาโพสต์
โพสต์เพื่อจะยืนยันว่าครูบาเนี่ยไม่ทำแบบนั้นหรอก ใช่
นี่เห็นไหมแล้วเธอก็มีการโพสต์ปกป้องด้วยเหมือนกันนะคะ
ว่า ห้า ปีไม่มีหมดศรัทธาใครอยู่ด้วยก็จะรู้ว่า
ความเมตตาของท่านเป็นยังไงใครรับจ้างโกหกรับจ้างทำความผิด
ใส่ร้ายใส่ความให้ผู้อื่นเสียหายอย่าเพิ่งหงายการ์ดเป็นคนดีนะ
เพราะเรื่องไม่ได้มีแค่นี้จะเอามากลบความผิดตัวเองไม่ได้
เพราะลูกศิษย์ของครูบาบอกว่าบางภาพเนี่ยมันจะเห็นตรงช่วงของข้อเท้า ค่ะ
แล้วตรงขาตรงข้อเท้าเนี่ยถ้าเป็นครูบาเนี่ยจะมีลายศักดิ์มีรอยสักอยู่
แต่ภาพที่ที่คนเข้ามาอ้างว่าคือครูบาเนี่ยไม่มีรอยสักอะไรแบบ